สลับไปที่นครนายกกันหน่อยครับ
คุณขวัญคุณผู้ชมถ้าหากว่าตื่นมาแล้วหน้าบ้านเนี่ย
มันมีถุงแปลกๆลักษณะเป็นเหมือนกับเม็ดยา

มันคือเม็ดอะไรอะ
คือเจ้าของบ้านเขาบอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นยาเบื่อหมา

ว่ามี คนเอายา เบื่อหมามาวางเพราะเขาเลี้ยงหมา น่า ใช่
เขาก็เลยแบบไม่ได้เอกใจก็กวาดโกยโกยแล้วทิ้ง

เอ้าเฮ้ยแล้วทำไมมันมาวางอยู่ตรงนั้นโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะ

ไปเปิดวงจรปิดดูได้ภาพแบบนี้ดูวงจรปิดหน่อยฮะ
วงจรปิดเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีรถคันหนึ่งขับมาครับ
ขับมาเสร็จแล้วคุณดูครับกระบะคันนี้เป็นกระบะขาว
และนี่คือบ้านหลังที่เกิดเรื่องที่มีถุงยาบ้ามาโยนไว้หน้าบ้าน

เปิดประตูมาลงมาจากรถแล้วเครื่องครับ
นี่ขึ้นเลยฮะพอเครื่องเสร็จปุ๊บขึ้นรถคือขาเนี่ยยังไม่ได้ลงมาบนพื้นดีด้วยซ้ำ

พอเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเขาขึ้นรถแล้วก็ขับไปเลย
นี่เจ้าของบ้านเดินมาตอนเช้ามากำลังกวาดบ้าน

สงสัยมีคนใจร้ายจะมาวางยาเบื่อหมามั้งเอาเก็บไปทิ้งดีกว่า
โกยโกยโกยโกยเก็บไปทิ้งครับเพื่อนบ้านบอกเฮียเฮีย มันยาบ้านะไม่ใช่ยาเบื่อห มาแล้วแหละ โอ๊ ย
ต้องแจ้งตำรวจครับ ตำรวจสภ.เมืองนครนายกก็มาตรวจสอบพิกัดจุดเกิดเหตุอยู่ในตัวเมืองเลยครับ
ลานปูนหน้าบ้านหลังนี้ ไม่ใช่แค่ถุงเดียวด้วยครับน่ะเห็น ไหมหมาที่เฮียเขาเลี้ยงไว้ อ้าว

สามถุงครับ แล้วเศษเม็ดยาบ้ายังเกลื่อนอยู่ตรงพื้นนั่นนะฮะ ใช โอ้ คือถุงมันแตกไง และไอ้ตัว่ ยาบ้าเนี่ยมันก็กระจายเกลื่อนบนพื้นเลย
ถูกต้องครับ เอ๊ะแล้วทำไมกระบะคันนั้นถึงขับรถมาแล้วก็มาเคลี้ยงแบบนี้ ลองขึ้นภาพวินโดว์คู่ขนานกันได้นะครับ
เพื่อจะได้ให้ดูไปพร้อมๆกันว่าเอ๊ะทำไมอะ ขับมาแล้วมาโยนทิ้งแบบนี้ได้ยังไงแล้วใช้ระยะเวลาสั้นๆนะครับเนี่ยตั้งแต่ขับมาแล้วจอดแล้วเขวี้ยงเนี่ยประมาณสิบวิครับคุณขวัญคุณผู้ชม
ตกใจเหมือนกันนะไม่คิดว่าจะเป็นยาบ้า
นึกว่าเป็นยาเบื่อโชคดีว่าเพื่อนบ้านมาสะกิดบอก
ประมาณตีสามหลับสนิทดึกสงัดครับ
รถมันขับมาได้ยินเสียงนะแต่ก็ไม่ได้ตื่นมาดูไม่ได้เอะใจ
ไม่ใช่แค่เสียงรถด้วยเฮียบอก ได้ยินเสียงดังเหมือนปืนครับ ค่ะ อืม
นัดสะดุ้งแล้วนะ แต่ไม่กล้าออกมา อืม
ช่วงนี้มันมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นถี่ๆ เฮียก็กลัวนะครับ อา ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปทำไมทำไมต้องเอายาบ้ามาโยนกันแบบนี้
ไม่น่าจะกลั่นแกล้งนะ เฮียบอกว่าสงสัยว่าเขาคลั่งหรือเปล่า
หรือคนก่อเหตุเป็นไปได้ไหมว่ารีบร้อนหนีด่านตรวจอะไรมา
คือทิ้งได้ทิ้งก่อนไม่สนใจว่าจะเป็นบ้านใคร
ตอนแรกดิฉันก็คิดแบบนั้นนะ ตอนแรกขวัญคิดแบบนั้น
แต่พอคิดอีกทีว่าถ้าเกิดจะทำแค่โยนไป

นั่นแหละฮะ เฮียสงสัยแบบนี้ครับ เออ

คิดว่าเป็นการที่คิดว่าเขาเขาอาจจะอะไรหรือเปล่า

ยิงปืนขึ้นสามนัดเพื่อเจตนาจะให้รู้ว่านี่อะไรต่าง

ยิงสามนัดปั้งปั้งปั้งตอนตีสามสิบห้าครับ
คือไม่คิดว่าเขาจะแกล้งแกล้งเขาจะยัดตรงไหนก็ยัดได้ครับ
เขาจะหยอกมาตรงไหนก็ยัดได้จะแกล้งเรานะ

เจตนาคือครับว่าเหมือนกับ คลั่งมากกว่า
ตอนนี้ตำรวจสภ.เมืองนครนายกกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
นอกจากวงจรปิดที่เห็นของบ้านหลังนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวคงจะต้องไปไล่เช็คเพิ่มเติมเส้นทางหลังจากบ้านนี้แล้ว

เพื่อตามตัวคนก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหา
ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอ้โหยุคนี้สมัยนี้นี่ยาบ้ามันเกลื่อนจริงๆนะฮะ ค่ะ
ที่คุณคิงเล่าเนี่ยเป็นเรื่องของยาบ้า ครับ